เกมรับจำนำ

เป็นเอ็กซ์ตร้าหรือว่าเป็นนักแสดงสมทบ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

หนึ่ง เลขที่ออกคือ
เพียงลาจำนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
วันนี้นะคะ ผู้จำนำของเราเป็นเอ็กซ์ตร้าหรือว่าเป็นนักแสดงสมทบ
เหรอ โอ้ใครๆคิดว่าอาชีพเนี้ยมันสบายมากคุณทำงานง่าย
ชีวิตจริงมันใช่ไหม เล่าไม่สนุกเหมือนในเรื่องค่ะ ทำไมอะ
ไปดูละครเรื่องนี้ค่ะ ชื่อว่าความฝันของตัวประกอบค่ะ
ขอบคุณครับ

ลองก่อนได้นะครับ ลองก่อนครับเนี่ยลองลองก่อนครับ

วันเนี้ย กูมีงานดีๆมาแนะนำให้เพื่อนเว้ย

มึงนอนเฉยๆ มึงก็ได้เงินแล้ว

วันนี้เราจะมาถ่ายทำกันเรื่องบางระจันทะลุมิตินะครับ

เสร็จแล้วก็โดนชาวบ้านบางระจันสามคนเนี่ยเขาจับได้

เตรียมพร้อมนะครับ เอ้าผู้กำกับ

เดี๋ยวพวกเองสองคนนะครับยังตายอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ

โหผู้กำกับตั้งตรงนู้นเลยเหรอ
หนักนะครับหนักหนักหนักเออชัดหน่อยชัดหน่อยขึ้นลงเออ
โอ้โห ให้กูมานอนตายไกลขนาดเนี้ย
แล้วญาติที่ดูโทรทัศน์ที่บ้านอะจะเห็นกูนอนตายปะวะ

เฮ้ย อย่าเพิ่งท้อใจไปเถอะว่าเพื่อน
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่เอกต้านะ
แต่อย่าให้ใครมาดูถูกเราสองคน
สักวันหนึ่งเถอะ เราสองคนจะต้องประกบดาราดัง
พระเอกนางเอกแถวหน้าให้ได้เข้าใจไหม

เห็นอยู่นะนี่นี่หายใจอยู่เนี่ยคนนอนหงายอะ
โอเคครับ หยุดก่อนครับผมหยุดก่อน
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาถ่ายทำละครเรื่อง
การผจญภัยของนายจันหนวดเขี้ยว
พี่หน่องนี่รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องเป็นนายจันหนวดเขี้ยวอะ
เสร็จแล้วพี่ก็เดินทางออกไปประจนภัยนะครับ
ออกไปผจญภัยตรงนี้แล้วก็มาเจอเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย

เรื่องมีอยู่แค่นี้เองพี่โอเคนะครับพร้อมเลย
เฮ้ย สุดยอดเลยนะเว้ยวันเนี้ย
เรามีการพัฒนามาตายที่หน้ากล้องด้วย

เฮ้ย บอกให้พัฒนาหน่อย แทงกูมา
And action.

เฮ้ย แทงเลยเออนั่นแหละเออตาย
มึงตายนะมึง
มึงมึงหากล้องเลยกล้องอยู่ไหนกล้อง วะกล้องอยู่
เมื่อ ตายเลย
แก้แค้น ไอ้กู

Acting เยอะๆ acting เยอะๆ เออ

เออ

แต่กู กู

ตายสิวะ ทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะ

คนตายพูดได้ไงว่าตายรีบตายเลย

เออตายเลย
รางวัลออสการ์ต้องเป็นของ

ต่อไปจะเป็นฉากสี่สิบสองค่ะพี่
ฉากสี่สองอ่าดีเลย
เดี๋ยวฉากนี้นะจะมีคุณเบนซ์ซึ่งเป็นดาวค้างฟ้าของเรานะ

เขาจะรับบทซินดี้หญิงสาวที่ลงยุคเข้าไปในยุคบางรจันทร์
แล้วเขาก็จะมาช่วยชาวบ้านบางระจันสู้กับข้าศึก

เดี๋ยวถ้าเราเจอคุณเบ้นเราจะต้องให้เกียรติเขา

คือฉากต่อไปนะครับจะเป็นฉากต่อสู้กับข้าศึกนะครับ
คือพี่เบนซ์น่ะจะมาพร้อมกับดาบวิเศษนะครับพี่
ดาบวิเศษที่อยู่ในบางระจันเนี่ยเหรอคะ?

คือข้าศึกมันบุกมาก่อนเลยมันเห็นพี่เบ้นมันรีบวิ่งมาเลย
ดาบหนึ่งมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่แป๊ะนี่เอี้ยวตัวนิดเดียวจริงๆครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หลบไปได้ปุ๊บพอดาบสี่มาพี่เบ้งจับดาบได้ โอเค

ดับหนึ่งนะเพลงดับสองเพลงพอดับสามนี่ท้องนะครับฟับ
ดับที่พี่เบนซ์พาดหัวเลยครับทั่วเลยครับพี่เบนซ์ครับ

เฮ้ยเจ็บไหมวะ เจ็บ

ไม่ต้องซีเรียสพี่ ผมว่าอย่างเงี้ยมันเรียวมากกว่าครับพี่ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
พักผ่อนดีกว่า ผมว่าให้พี่เบนซ์พักผ่อนดีกว่านะครับนะ

นักแสดงที่โตโปรดักชั่นต้องการเว้ย
เฮ้ยพี่ชอบว่ะแม่

สำหรับพี่นะพวกเองสองคนเนี่ย

มันคือนักแสดงสมทบชั้นดีสำหรับพี่อะ

ขอบคุณสำหรับคำชม

เป็นฉากสองคนนี้โดนรุมนะครับสิบ

เออ แล้วบทมันจะเป็นไงอะ ตาย กัดเลยครับ

โถมาเจอแม่เบ้นดาวค้างฟ้า
เขาซ้อมว่าดาบสี่แล้วแม่ค่อยฟัน

นี่ดาบสองแม่ฟันกลางหัวเลย
ชีวิตมันมีอีกเยอะมากเลยนะคะ

ต้นมาเลยครับต้น อ๋อ
พี่ต้นนะครับ แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวแนะนำเลยไหม ครับ แนะนำเลย

ภรรยาของพี่ส้มนะครับแล้วก็พี่เจิงนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย เอออันนี้พี่ต้นหรืออันนี้พี่ต้นอีกทีสิคะ
อันนี้พี่ต้น อันนั้น ผมพี่ต้นครับ ไอ้เติง ครับ
ไอ้เพื่อนทรราช โอ๊ย คุณหน้าเหมือนกันมา
เขาคิดว่าเนี่ยเป็นสามีของข่อยเองเนี่ยค่ะเนี่ย
ไม่ใช่แค่เรางงบางทีเมียเขาเองก็งง งง

มีหลายตอนมากเลยที่มันผิดคิว
คือบางทีอะไอ้เติงมันขายเกือบ
เขาให้ผมหาคนช่วยเฮ้ยไปนอนตาย

แอ้ว่ะ ครับ แต่แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ บอกมึงฟันกูซี่ฟันกูซี่มันไม่ฟัน อ้าว
สักทีผมก็แทงตัวเองเลยนอนตาย

ตัวเมนดาราเขาฟันกันมาโค้มโค้มโค้มโค้มมา

อ้าวแทนที่เราจะได้ลุกไปพักที่อื่นใช่ครับ

มาเป็น background ให้เขานอนทั้งวันเลยครับ

เขาใช้น้ำแดงครับผสมกาแฟหน่อยๆแล้วก็ราด

Cut เฮ้ย มึงกระดุกกระดิกทำไม
ผมก็โอ้ยมดกัด

พระเอกก็ฟันโดดข้ามพวกผมไปผมมาอย่างนั้นแหละ
ผมดูว่าขากล้องมันจะเหวี่ยงมาแล้ว
ผมหลับตาหลับอึดใจ
โอ้ยเมื่อไหร่มึงจะจะใส่หนีสักที

ไม่ใส่สักทีผมใจจะขาดผมก็

ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเห็นไหม

พี่เติ้งบอกว่าเฮ้ยเวลาตายมึงอย่าไปนอนหงายสิ
ใช่ไหม ตายคว่ำหน้าครับ ครับผม คว่ำหน้า
พอกล้องมาหาเราก็มองไม่เห็นหน้าเรา

เพราะว่าเรายังไม่ตายเขาไม่เห็นหน้าเรา

จริงๆ ผมโง่

บทไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบ

บทคือไปเล่นเป็นกับพวกดาราครับ
อันเมื่อกี้นะฉากที่เขาฟันกลางกระบาลพี่นะ

ค่ะ อืม เขาก็ save ผม เขาจะฟันหนึ่งสองฟันหัวสามไง

มึงทำไมฟันผิดคิ้วบอกไม่ใช่ผมครับ
พี่เขาฟันผมผิดคิวครับ

ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้ว สิบสองสิบสาม

เป็นร้อยเรื่องทั้งคู่ไหมทั้งคู่ไหม

ไปแพ็คคู่

ใช่เขาก็หวิดตายกันมาหลายรอบเหมือนกันนะ
เพราะไอ้ความเหมือนของเขานี่แหละครับ
ต้องเท้าความไปอย่างนี้แล้วก็ต้องยืนยันนะว่า
สองคนนี้ไม่ใช่พี่น้องกันนะ
ไม่แล้วมันแปลกตรงที่มาเจอกัน

เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับ ค่ะ

ที่ห้องแถวผมมีคนทะเลาะกันกับเมีย

ผมบอกเฮ้ยทะเลาะกันกูไม่ว่านะ

เอา ต้องมีค่าชดใช้เสียหายนะเพราะเจ้าของห้องอะ เขาฝากไว้ให้เรา

ด่าผมโอ้ยสวนสัตว์มาเต็ม
ชื่อบุปการีผมเท่านั้นแหละ
ผมก็โดดเตะครึ่งปากครึ่งจมูกเลย

ล้มลุกคุกคานหนีไปนู่น

มันไปเอามีดมาพาพวกมาเลยสี่คน

เห็นพวกนี้สี่คนเดินตีหน้ากระดานหมดเลย

เหมือนกันจริงรู้จักกันมารวมวันนี้กี่ปีแล้วครับ

วเขา วันนี้มารายการของเราอยากเอาเงินไปทำอะไรครับ
ผมเปิดร้านขายกาแฟโบราณกับอาหารตามสั่งครับ ค่ะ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
ที่เอามาจำนำวันนี้ก็เพราะว่าหวังโชคลาภจากดาบเล่มนี้ไงล่ะครับ

โอ้โห

เขาคุยเล่นคุยหัวกับผมถูกคอกันไม่รู้

เฮ้ยมึงไปเล่นเรื่องอะไรมั้งมาโอ้เยอะเหมือนกันครับ

ไปรับรับบทแอครับตาย
มึงไม่ต้องตายสิเดี๋ยวกูให้ดาบไปเขาบอกเงี้ยเอ้าเฮ้ย

ลุงคือใครลุงคนนั้นคือใครเขาเป็นใคร?
เขาไม่ใช่ญาติผมแล้วก็ไม่ใช่พี่น้องกันเลยครับ

คืออยู่ด้วยกันมานานแกสนิทกับผม

แกก็เลยเข้าไปเอาดาบตัวนี้มาให้ผม
แปดเก้าปีแล้ว ใช่คนที่ให้ผมอะแกเสียแล้วครับ เหรอ

โอ้ เสีย อ๋อ รู้แล้ว

ไม่ได้

แต่คนที่เขาบอกผมว่ามันเป็นไม้งิ้วดำ

เพราะว่าเรามีหลงจู้ปริศนานะครับ
แล้วต้องบอกว่าแต่ละท่านก็ให้ราคาไม่เท่ากันด้วยนะ

เลือกคนไหนปุ๊บ ราคาเท่าไหร่
เอาเท่านั้นกลับบ้านไปเลย ใช่ เลือกให้ดีนะครับเชิญประจำที่ครับ ครับ ค่ะ
หลงจู้ปริศนาหนึ่งหญิงสองชายนี้มีทั้งนักกายกรรมนักร้องและนักขาย
ซึ่งล้วนแต่ได้เห็นของจำนำและฟังเรื่องราวกันไปแล้ว
แต่ใครน่าจะใจป้ำให้ราคาสูงสุด ไปฟังคำโฆษณากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมคิวศรีธัญญานะครับ สวัสดีพี่โต้งพี่เติงครับ
ผมอยากจะบอกเลยว่าเรื่องดาบนี่ผมสนใจมานานแล้วก็หลงไหลกับมันเป็นอย่างมากเลย
ถ้าคุณอยากจะมารำดาบกับใครต้องเป็นผมเท่านั้นเลยนะครับผม
นี่ดูฝีมือดีกว่าเดี๋ยวหาว่าไม่รู้กันนี่
นี่นี่นี่นี่เดี๋ยวหาว่าโม้ไงผมมาเก่งจริงฮะโธ่ นี่เลือกผมไม่ผิดหวัง
เออ ผมไม่ผิดหวังดูดูเขาชำนาญเรื่องดาบเป็นไงคะคนนี้ดูดีไหม

เล่นดาบใช่เป็นอายเป็น ใช่ครับ

สวัสดีค่ะ คุณต้นกับคุณเติ น สวัสดี

แล้วก็พี่ได้ข่าวว่ามีดาบโบราณมาจำนำใช่ไหม

พี่ชอบสายแบบนี้ของเก่าของโบราณ

เดี๋ยวพี่ให้เลย ราคาดีแน่นอน

ผมชอบแกที่ว่า
เมียจำนำนะไอ้เคสสุดท้ายที่แกเล่านะ

ทำงานร่วมกันมาเป็นเพื่อนรักกันนะคะ

เห็นว่าพี่ๆอยากจะเอาดาบโบราณนะคะ
มาจำนำนะคะ มาจำนำที่โอเลยค่ะ

อ้าวคนนี้เป็นแม่ค้านะเขาเป็นแม่ค้าเราก็ต้องไม่แน่เขาอาจจะ

ใช่ครับ ผมแพ้เพศตรงข้าม
เติงช่วยหน่อยซอยแหน่เติง
ไม่ไงนี่เราเป็นแม่ค้าขาย ของออนไลน์เออ
เราต้องรู้เกี่ยวกับการเงินการหยังอันใดมันสิ ได้กำไร อ่า
เลือกแต่ผู้หญิง เอา เออเลือกแต่ผู้หญิง เราใบ้กันหน่อยเนาะพี่เอ
ใบ้เลยแม่เบ้น เอาเลย ใบ้กันหน่อยนะ
ใน สาม คนนี้นะคะ มีคนที่ให้ราคาต่ำที่สุดเลยคือ สองพัน บาท
คนที่ให้สูงที่สุดเลยคือ เจ็ดพัน บาท
พี่ปอยเบอร์สอง อ้าวเมียบอกเบอร์สอง
ถ้าพี่ปล่อยให้ถึงที่สุด ถ้าดาบข่อยหลุดข่อยอะ

ถึงเวลาต้องเลือกแล้วล่ะครับ คุณต้นจะเลือกราคาจำนำ
จากหลงจู้ปริศนาท่านไหนครับ
เบอร์สองครับ พี่ปอยไฟครับ
อ่า ว้า ครับ
ผมจะให้หมายเลขที่พี่ต้นไม่ได้เลือกก่อนแล้วก็อยากจะเลือกด้วยนะครับ
นั่นคือหมายเลขสามครับ

งั้นเอามาจำนำที่โอเลยโอให้ สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะ เอาอีกแล้ว
ตายแล้วตอนนี้คือเหลือแค่สองจริงนะ
คือต่ำสุดกับสูงสุด ยังมีเจ็ด สองกับเจ็ด
มา ลงชื่อปริศนาหมายเลขสองมาเลยค่ะ
พี่ปอยฝ้าย เป็นคนที่ใจดีและก็ใจบุญ
เห็นคนสู้ชีวิตไม่ได้ มันอยากจะช่วยอะ

ผมชอบแกที่ว่าเอาเมียจำนำนะ
เคสสุดท้ายที่แกเล่านะ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียกู

ดูดูดูหมายเลขหนึ่งหน่อยหมายเลขหนึ่งให้ของขวัญจริงเปล่า
ผมคิดว่าสองท่านนี่มี passion เป็นอย่างมากเลย
มันแปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ผมชอบ

ยังไงครับกับราคานี้พอใจไหม

ถ้าเกิดว่าพี่ต้นพอใจในราคา เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับ
ขอเชิญจำนำครับ

โอ้ยต้องบอกว่าตอนนี้นะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋า เจ็ดพัน บาท

พัน บาทนี่นะมันมันเด็ดตรงที่รายการเรานี่แหละ
ปรับรูปแบบใหม่นะคะ ต้องบอกว่า เจ็ดพัน มันเพิ่มแล้ว

แต่ว่าตัวพี่ต้นเนี่ยจะเพิ่มไปอีกกี่เท่า

ครับ
ลาดข้อนี้นะถือว่าของที่มาจำนำเนี่ย

กติกาการถ่ายของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อตอบถูกสองข้อถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
และตอนนี้นะคะพี่ต้นนะคะต้องบอกว่านำของจำนำมากับเราก็คือนี่

บาทค่ะ เยอะเนาะ
ถ้าวันนี้ตอบถูกทั้งสามข้อ สองหมื่นแปดพัน แถมถ่ายของสำเร็จอีกต่างหาก
ใช่ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินที่จำนำด้วยนะ
นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเข้าสู่คำถามไถ่ของ ต้องค่ะ
ข้อที่หนึ่งมูลค่า เจ็ดพัน บาทครับ
เล่นหนังเล่นละครมาที่เรื่องที่
ดัง ที่สุด ดังที่สุดคือเรื่องอะไรจำได้ไหม

เนาะแต่บุพเพนี่สุดๆจริงๆ
ในบุภเพเล่นเป็นอะไรจ๊ะตอนนั้นอะ
ผมเล่นรับบทเป็นไอ้แก้วครับ

พายเรือให้กับบ๊อบน้องเบลครับ อ่าพายเรือพายเรือให้พระเอกนางเอก เยอะ แล้วตอนที่คุณพายไปเนี่ยพา

ข้อสามหมูสะโรง

แต่ในใจเฮานี่ข้อสองคือสิบ่แม่น
ข้อสองไม่น่าใช่เนาะ ไม่น่าใช่ข้อสาม

ตอนนั้นอเจ้าเขาเล่นกันไงดังแดง

ทำเมนูนี้ให้กินหมูสโลง

ตัดสินใจเลือกข้อสามแล้วนะคะ

แต่รู้ไหมล่ะที่ถูกต้องตามพจนานุกรมนั้น

หากพี่ต้นตอบถูกในข้อนี้นะครับ

ผิดครับ ต้องมันเรียกว่าอะไรเนี่ย

รอไม่เอกงองูนั่นเองนะครับ
เมนูนี้ในละครอาจจะมีการออกเสียงสั้นหรือยาว

ราชบัณฑิตยสถานระบุอาหารชนิดนี้

คำถามไปหนึ่งข้อนะคะ แต่ว่ายังไม่ถูก
ยังไม่มีเงินสะสมนะคะ โอ้
บ่เป็นหยังเอาไหม อื
แต่ว่าข้อต่อไปเนี่ยไม่อยากให้พลาดแล้วนะ
เพราะว่าเรามีของจำนำอยู่ด้วยนะเป็นตัวประกันอยู่ที่นี่
อุ้ยตอนนี้พี่ต้นบอกอุ้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นเมียแล้วเกิน ใช่
ใช่ พลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองมูลค่า เจ็ดพัน บาทครับ
เกี่ยวกับละครหนังที่เขาเล่น
เกี่ยวกับหนังใช่ รับบทเป็นชาวบางระจัน

พูดง่ายๆนะมันเหมือนกับเขาจะมายึดเราอย่างเงี้ย
ชีวิตนี้เราต้องพี ชีพเพื่อแผ่นดิน

ประเทศไทยเราเอาละ สู้ เต็มเหวี่ยง สู้ ขาดใจ เออจริงๆ
หนูดูหนูจำได้เลยนะ มีอันหนึ่งที่หนูอินมาก เราไปยืมปืนใหญ่ กรุงศรี ครับ
ครับ ใช่ใช่ แล้วเขาไม่ให้ เบน จะไปอะไรละหนู
ถ้ากรุงศรีไม่ให้ หนูก็มากรุงเทพสิลูก
ใช่

คิดได้เนาะพี่เอเอ้ย เอาต้องบอกว่าเรื่องบางระจันเนี่ยนะคะเขาไปถ่ายกันที่สิงห์บุรีเลย

และตอนนี้เวลาที่เราเล่นนะครับจริงแล้วไปเคยไปบวงสวงไปสการะที่อนุสาวรีย์บ้างไหม
เคยไปครับอยู่ สิงห์บุรีครับ ไปไหม ไปนะเออเออ
ที่ถามเนี่ยก็เพราะว่าจะโยงเข้านี่แหละครับ
คือคำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
อนุสวรีวีรชนค่ายบางระจันทร์
มีคนกี่คน

ข้อสาม สิบเอ็ดคน

มีใครมั่งพอจะจำได้ไหมคะชื่อ
จำชื่อไม่ค่อยได้ครับ นายจันหนวดเขี้ยวอันนี้แน่
นายจัน เขี้ยวแล้วก็ นายดอกอะไรมา รู้แล้ว เออขอฉายามาแหม

ได้นับ ไอ้คน ยืนอยู่นานน่ะ สิบ เอ็ด

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อ สาม นะคะ

พลาดซะตั้งแต่ข้อแรกเลย
ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ภรรยาล่ะครับ
ข้อนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ไม่งั้นดาบโบราณหลุดจำนำแน่
ขอให้ถูกนะไม่อยากให้พลาดอีกแล้ว ถูกนะ

จะเป็นรูปหล่อปฏิมกรรม

มีนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ
นายโชต นายดอก นายทองแก้ว นายทองแมน นายทองแสงใหญ่ นายแท่น สอง สาม สี่ ห้า หก

พันเรือง ขุนสาร และนายอินค่ะ เก้า สิบ

สร้างขึ้นมาโดยกรมศิลปากรนั่นเองนะคะ
ตอบคำถามสองข้อตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ
ตอนนี้มีเงินสะสม เจ็ดพัน บาท

ยังเหลืออีกเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับ

ถือว่าของที่มาจำนำเนี่ย

ไปเลยไป ไป
ข้อนี้ต้องคิดดีๆนะ อ่า ครับ ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่๓
มูลค่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
ต้น พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไร? ครับ

แล้ววังน้ำเขียวเนี่ยแถวนั้นก็สวยมากด้วยเนาะ

ไปครับ ไปตลอดเลยวังน้ำเขียว
ที่เราถามเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสถานที่เนี่ย
เพราะมันคือคำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ชื่ออำเภอวังน้ำเขียวมีที่มาจากอะไร
ข้อ หนึ่ง น้ำสะท้อนเป็นสีเขียว ยิ้มเลย
ข้อสองมีตะไคร่

ข้อสามเพี้ยนมาจากวังนายเขียว

ออยว่าขอสาม

ก็รู้อยู่ว่าน้ำเขียวจะขึ้นมาเป็นน้ำสีเขียว สะท้อนน้ำสะท้อนเป็นสีเขียว เขาก็เชื่อเขียวเบิด มันกระท้อนกระท้อนได้คู่น้องอยู่น้ำบ่อน้ำหยังก็สะท้อนได้

วังในเขียวมีติ เจ้าเคยเห็น นั่นน่ะบ่ ไม่มีใช่ไหมไม่เคยได้ยินเนาะ ข้อหนึ่ง เออ เติงมันบ่ได้มาจากในเขียวดิ อะไรอะไรมาแล้วตีอะไรกันตีอะไรกัน ตีอะไรกัน ตีอะไรกัน บอกหนูด้วยโอเค โอเค ไอ้มีตะไคร้อะ เขาก็เรียกวังตะไคร้ โอ้ยจะ ไม่ดึง
เรียกวังนายเขียวดิ แต่จริงๆเขาเรียกว่า เออใช่

และตอบว่าตอบว่า ข้อหนึ่ง ผมตอบ

น้ำเขียว ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งนะคะน้ำสะท้อนเป็นสีเขียวค่ะ

เหมือนว่าตอนแรกจะลังเล
ก็ต้องเชื่อมั่นกันละครับ
ข้อนี้เดิมพันด้วยเงินหมื่นและดาบเล่มนี้
มาฟังเฉลยกันเลย

ถูกครับ

ได้มาจากสภาพภูมิประเทศนั่นเอง

มีวังน้ำที่ใสแล้วก็สดใส
แล้วก็งดงามมากเป็นธรรมชาตินะคะ
น้ำในนั้นนะคะใสจนมองเห็นเงา
สะท้อนสีเขียวของต้นไม้เลย
แถวนั้นนะคะจึงเรียกว่าวังน้ำเขียวนั่นเอง

สามารถคว้าเงินรางวัลสะสมไปได้อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
รวมกับเงินจำนำในตอนแรก เจ็ดพัน บาท
ตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน บาท

ไถ่ของสำเร็จ
ยังไม่จบแค่นี้นะคะพี่ต้นขา

มีราคาจริงอยู่ที่
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำนะครับ

ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพี่ต้นของเรานะคะ ก็มีเงินสะสมอยู่
วันนี้วันนี้เราก็จะให้เป็นหลงจูซะหน่อยเนาะพี่เอ
ไปดูกติกากันก่อนดีกว่านะคะสำหรับรอบนี้

แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก
ให้ผู้จำนำได้วิเคราะห์และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท
แต่ถ้าเรียงไม่ถูกต้องแล้วก็เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือชุดเชียนหมากโบราณที่มีอายุ แปดสิบ ปี
งานพรีเมียมครบชุดผลิตจากเงินบริสุทธิ์และแกะลายโดยช่างชั้นครู
สภาพสมบูรณ์ไร้ตำหนิไม่มีหมอง
ใครที่สะสมเครื่องเงินอยู่เป็นได้ตาลุกวาวกันบ้างล่ะ
เลอค่าสักขนาดนี้อ๋อเจ้าจะให้ราคาจำนำเท่าไหร่กันล่ะ
และนี่ก็คือของจำนำ

ชุดนี้นะอายุแปดสิบปี

แล้วคิดดูเหมือนเพิ่งทำเมื่อวานอะ

เป็นงานที่ทำมาจากช่างบางลำพู นะ อ่า

แล้วที่ทำทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าเป็นเงินบริสุทธิ์

น้ำหนักของทุกชิ้นรวมกันนี้นะคะ
คือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม

จะพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็ยังได้นะ

เอาล่ะแต่ไม่รู้นะครับว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่

ถ้าพร้อมแล้วนะครับรู้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

รายการเราก็จะมีจำนวนตัวเลขมาให้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นไปดูตัวเลขจากทางรายการกันเลยครับ
ห้าเจ็ด แปด หมายเลขมาแล้วนะคะหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด
อันนี้ก็คือราคาที่ที่น้อยที่สุดเนาะ

แต่ถ้าแพงที่สุดที่จะเป็นไปได้ในราคานี้นะ
คือ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อ่า
เลขจากทางรายการไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่เลขเดียว
งานนี้ต้องวิเคราะห์กันให้ดีๆนะครับ

เพราะรายการเราก็แจ็คพอตแตกอยู่ทุกเดือนเหมือนกัน
พี่ต้นเองอาจจะเป็นคนโชคดีคนต่อไปก็ได้

ราคาจำนำนะคะคุณ

ในราคาจำนำมันก็อยู่หลักสองหมื่นอะ แม่นบ่ ประมาณสอง หมื่น

จำนำไม่ เอายังบาท เดียว โอ้ ย สองห้า เจ็ดแปด หนึ่ง

ดีกว่า แปดหนึ่ง ห้า หนึ่งหมื่นดีกว่า สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า ครับ อ่า
หรือจะเอาหนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพัน

ต้น นั่นแหละ
ต้องอย่างนี้ นี่ครับ
ผมเคยไปเดินอยู่หลังสนามหลวง ค่ะ

ของจำนำเขาต้องให้ครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
เขาไม่ให้แพงหรอก หนึ่งแปดเจ็ดสองห้า
ชอบเลขนี้ไหม ชอบ หนึ่งแปดเจ็ดสอง

ของจำนำชิ้นนี้ราคาจำนำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่พี่ต้นยืนยันนะ
ก็คือ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า หรือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
และของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจริงอยู่ที่
พี่ต้นบอกว่าเคยผ่านตาชุดเครื่องเงินแบบนี้มาบ้าง
จึงแอบมีความมั่นใจเล็กๆ
แล้วชุดเชียดหมากนี้จะมอบโชคให้กับผู้จำนำของเราหรือไม่

ตำแหน่งที่หนึ่ง เลขที่

ห้า ห้า ห้า ก่อน

ถูกแล้วหนึ่งตำแหน่ง

เจ็ดนะ เจ็ดนะ

หน้าแอนโอ้
เหลืออีกลูก

เลขสองหนึ่งแปดเจ็ด

ห้า บา ทโอ้ย ว้าย โอ้โห เดายากนะพี่ ตาย

ครับไปดูราคาจากหลงจู้ตัวจริงกันเลยครับ
มีน้ำหนัก แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ

ก็เฉลี่ยแล้วตกกรัมละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ
เพราะฉะนั้นราคาจำนำเซตนี้
ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ
คิดเป็นตามน้ำหนัก น้ำหนัก

ผมเป็นคนรักเมียผมเชื่อเมียครับ
ไม่ต้องกังวล

วันนี้นะคะได้เงินสะสมจากทางรายการไปทั้งหมดนะคะ
สองหมื่นสี่พัน บาท และที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ

ถนนอบตหนองพอไง

ครัวนะครับที่ให้เกียรติกับ ทางรายการขอบพระคุณอย่างสูงครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พบกับพวกเราได้นะคะในเกมรับจำนำนะคะ
ทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ใครที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจมาจำนำกับเรานี่นะครับ

วัสดีค่ะ

โห ยายดังมาก

ค่ะ

ยายชกมวยได้ด้วยเหรอครับ แจ็คสอนเขาเหรอ ชกไปเล่นที่ค่ายมวยครับ ยายไม่เหนื่อยแต่เอเหนื่อย เอาอะไรมา
จำนำกับทางรายการครับ น่วมที่ใช้
ชกในรายการวันลุมพินีครับ ผมให้ราคาสูงที่สุดเลยบิ๊กแจ๊ค เดี๋ยวพี่จะให้ราคาดี เพราะว่าพี่ชอบคนแก่นะแจ็คเอา